คุณผู้ชมคะมีวัยรุ่นสามคนที่จังหวัดสุราชธานี
ต้องบอกว่าหมดอนาคตนะคะเพราะว่าตั้งใจจะไปขโมยพืชกระท่อมที่เขาปลูกเอาไว้ในไร่สวนของชาวบ้านแซมกันไว้
ทีนี้ชาวบ้านเนี่ยเขามีการปล่อยกระแสไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ป้องกันขโมยด้วย
ที่บอกว่าหมดอนาคตเพราะว่าทั้งสามคนเสียชีวิตค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในสวนผลไม้หลังบ้านของนายสมพรเดชบุรีวัย ห้าสิบสาม ปี
ชาวบ้านพรุกระแชงในตำบลบ้านซ่องอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานี
พื้นที่นี้เนี่ยมีการปลูกพืชกระท่อมอายุกว่า ห้า ปีแซมกับสวนผลไม้เกือบ สิบ ต้น
แล้วก็มีบันไดลิงพาดอยู่สำหรับเก็บใบกระท่อมด้วยนะคะ
ในที่เกิดเหตุมีมีดพระจำนวนหนึ่งเล่มตกอยู่บนพื้นย่าที่ชุ่มน้ำ
และพบร่างผู้เสียชีวิตสามคนทราบชื่อก็คือ
นายธนกฤษเพชรสวัสดิ์วัย สิบแปด ปี นายดำรัสสุดสิ้นวัย ยี่สิบสอง ปี
และนายธีรพัฒน์พิษครุฑวัย สิบหก ปี ทั้งสามคนมีแผลไฟไหม้ตามร่างกายค่ะ
สอบส่วนเบื้องต้นก็รู้ว่าสวนนี้มีการปลูกกระท่อมเอาไว้ในสวนผลไม้หลังบ้าน
และมีการป้องกันการลักขโมยด้วยการใช้กระแสไฟฟ้าที่ใช้ภายในบ้านก็คือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เนี่ยแหละค่ะ
ว่าในช่วงเวลากลางคืนวัยรุ่นทั้งสามคนเนี่ยน่าจะเข้ามาในสวนดังกล่าว
แล้วก็ใช้มีดพระที่พกติดตัวมาฟันเข้าไปที่ต้นกระท่อมซึ่งมีกระแสไฟฟ้าอยู่
ทำให้สายไฟเนี่ยพาดถูกร่างแล้วก็เลยทำให้ทั้งสามคนเสียชีวิต
โดยหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ก็จะเชิญเจ้าของสวนไปสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
และแจ้งข้อหาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยค่ะ